สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบเราพบว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าเนี่ย
อุณหภูมิในประเทศเรานะคะจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม
ขณะที่ภาคกลางเนี่ยจะมีฝนปนร้อนเข้ามากวนใจ
ส่วนภาคใต้ค่ะฝนจะลดลงนะคะลดลงน้อยกว่าสามวันที่ผ่านมาค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานในระยะนี้นะคะอุณหภูมิปรับสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา
แต่ภาพรวมอากาศยังเย็นมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง
ยอดดอยยอดภูนะคะ อากาศยังหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบหก องศา
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ
แต่อากาศยังเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ
รวมถึงมีฝนได้นะคะร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเยอะกว่าฝั่งอันดามันร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักทำน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า
ค่ะ กลางวันค่อนข้างร้อนและมีโอกาสที่ฝนจะตกได้
ร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะในระยะนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง